เอาละครับคุณผู้ชมครับไอ้หางหางของมู่หลานที่มันฟาดมาบ้านเรา
ตกหนักนะฮะที่ภาคเหนือตกหนักตลอดทั้งคืนเลยครับค่ะ
เกิดน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะที่อำเภอภูซางจังหวัดพยาว
ชาวบ้านติดอยู่บนชั้นสองนะครับ
มันมาแบบกระทันหันอะ

นั่นก็ด้านในทิ้งก็กระจกแตก
โอ้โหเป็นไงอะ ท่วมหนักเลยข้างข้างล่างบ้านนี่
ชั้นหนึ่งนี้ครึ่งบ้านนะคุณเบิร์ต ดูความแรงของน้ำสิครับ
เขาถึงต้องอยู่ชั้นสองกันนะคะ ฮะเขาบอกว่ามาเร็วมากแล้วได้ยิน
บอกกระจกแตก แสดงว่าต้องแรงด้วย ค่ะ อืม
นี่หางหางนะครับคุณผู้ชมหางหางมู่หลาน ค่ะ
บ้านศพบงตะบนศพบงอำเภอภูซางจังหวัดพยาวครับ
ฝนตกกระหน่ำตลอดทั้งคืนนะครับอ่างเก็บน้ำมันเกินความจุ
แล้วประกอบกับถนนที่สร้างกันเนี่ยก็นะขวางทางน้ำ
ถนนที่สร้างก็สร้างสูงกว่าบ้านแน่นอนสิครับ
น้ำเข้าบ้านเข้าโรงเรียนเข้าวัดหมด
ชาวบ้านติดอยู่ชั้นสองอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยอย่างทุลักทุเลแบกขึ้นหลังบ้างนะครับ
พอน้ำมันแรง ส่วนร้านค้าได้รับความเสียหายครับ
น้ำท่วมสิ่งของพังเสียหายหมดนะครับเอาออกไม่ทัน
นอกจากนี้นะครับบ้านบางหลังกระจกแตกเสียหายด้วย
ชาวบ้านบอกว่าเกิดมาเพิ่งเคยเจอนี่แหละ
ในพระเจ้า บ้านที่เป็นแอ่งแล้วนะเจ้า เป็นแอ่ง เลยอะ กึ่งอกนี่น้าบ่มีตังออกเลยตีนอนลอยน้ำหมดน่ะ เลยเลยโอ๊กซ้ำตีนอนบ่มีบ่ได้เก็บ อย่างบ่ได้ เก็บอย่างสักอย่างเลย ที่นอน เมียเจ้าเจ็บ ประตัน สักอย่าง เลย อันนั้นน่ะเจ้ามันเป็นบ้านที่แบบชุมชนแบบเป็นเป็นแอ่งน้ำเลยเจ้า เออ เออ เป็นแองน้ำแอง น้ำอันนี้มันสูง น้ำจากนี่ไปไหล เข้าไป ในบ้านก็น่ะในบ้านก็ ในก็ เข้าไปใน อ้วมไปถึงในพุ่น เลยเจ้า เออ นั่นน่ะ ระบายตีเดียวคือถนนกับบ่มีห้องน้ำทิ้งแหม อ้าว เออน้ำไหลเป็นน้ำบงน้ำบงกับท่วมแบบนี้นะเออ ห้องน้ำเท่มกับบ่มีอย่างสักอย่าง
ส่วนที่จังหวัดแพร่ครับน้ำป่านะครับเอ่อจากอ่างห้วยผาคำ
มาเร็วอีกเหมือนกันไหลทะลักเข้าท่วมสองหมู่บ้านหมู่สี่กับหมู่สิบเอ็ด
ตะบนป่าแมทนะฮะอำเภอเมืองระดับน้ำสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะ
ทำให้ชาวบ้านนับร้อยหลังคาเรือนนะครับถูกน้ำท่วมเสียหาย
บ้านเก็บของไม่ทันนะครับก็ต้องยอมปล่อยมันไป
บางหลังก็เก็บทันก็ก็ดีหน่อยส่วนที่นี่ครับวัดมณีวัน
น้ำไหลเชี่ยวกรากเห็นไหมครับน่ะไหลลงมานะครับโอ้โหบางบางจุดเป็นน้ำวนด้วย
ปกติวันนี้เป็นวันพระนะจะมีชาวบ้านนะจำนวนมากเลยมาตักบาทกัน
พอเจอน้ำท่วมมากันไม่กี่คนคราวนี้นะครับชาวบ้านเล่าบอกว่า
สาเหตุที่น้ำมันแรงมาจากเศษไม้ใบย่าเนี่ยขยะเนี่ย
มันไปอุดตันขวางทางการระบายน้ำหมดนะครับ ไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
คุณผู้ชมครับฝนตกสะสมทำให้น้ำไหลจากพื้นที่สูงลงต่ำ
ผ่านบ้านผาแลตะบนปอนะครับไหลบ่าเอ่อท่วม
เรือกสวนไร่นาของชาวบ้านสี่ตำบลตำบลปอตำบลท่าข้าม
ตะบนม่วงยาย ตำบลตำบลหล่ายงาวด้วยโดยเฉพาะสวนส้มโอ
กำลังเก็บเลยครับกำลังเก็บได้เลยนะครับ
แต่น้ำจากตรงนี้ไหลไปไหนมันจะไหลลงแม่น้ำโขงต่อไปครับ
ชาวบ้านใช้ช่วงวิกฤตในน้ำท่วมสวนครั้งนี้นะครับทำให้
อะไรนะจิ้งหรีดโทนนะผมออกเสียงจิ้งกุง
ถูกไหมคุณวรพรชาวชาวเหนือเขาน่าจะออกประมาณนี้นะ
แต่ปภเตือนนะให้ระวังนะครับถ้าฝนยังตกต่อเนื่อง
ก็อาศัยคนที่อาศัยอยู่ใกล้เชิงเขานี่ใช่ไหม จิ้งกุ่ง
วิกฤตเป็นโอกาสนะค่ะ อ่ามันคือจิ้งหรีดนั่นแหละฮะนะครับ
ปภบอกว่าใครอยู่บ้านใกล้เชิงเขาก็ระวังดินโคลนถล่มด้วย

ชาวบ้านเก้าคนไปหาจิ้งหรีดเหมือนกันนะครับ
พื้นที่บ้านสลีหมู่สองตะบนพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลาง
เดินลัดล่อไปตามลำน้ำสาขาของแม่น้ำน่านครับ
แล้วก็จะเจอน้ำป่าหลากมาตามลำห้วย
น้ำท่วมสูงครับติดเกาะอยู่บนเนินกันแบบนี้แหละ
ไม่สามารถข้ามน้ำกลับไปได้เจ้าหน้าที่นะครับ
ต้องเอาเรือไปรับกลับมาปลอดภัยแล้วครับ
ช่วงนี้น้ำเยอะนะคุณผู้ชมมันมาจากมรสุมสะสมเอาไว้